สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
และความร้อนก็ยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เรียกว่าร้อนสลับฝนนะคะ
แม้ว่าร่องฝนขยับขึ้นมาพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
หรือว่าขยับขึ้นไปหาประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
แต่ลมมรสุมฝนประจำฤดูยังคงพัด
เอาความชื้นจากทะเลมาเป็นฝนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ทำให้โอกาสเกิดฝนได้ทั่วทุกภาคตลอดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
พื้นที่ที่มีฝนตกสะสมระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ระวังคลื่นในทะเลอันดามันอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
วันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยที่วัดได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

ส่วนฝนที่จะเกิดขึ้นเกิดได้เย็นจนถึงค่ำค่ะ
กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ช่วงสุดสัปดาห์ฝนเยอะขึ้นนะคะ
อาจจะอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
วันนี้กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ส่วนวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ตีห้าสามสิบนาทีค่ะ

ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วย